หนึ่งเดียวในโลกเชื่อล่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยรู้ว่านี่คือการกินกลอย
เขามีแต่ชวนไปกินกัน อันนี้คือประเพณีกินกลอยเหรอคะ
กินกลอยเหรอ ประเพณีกินกลอย
ถูกต้องแล้วน้องใบตองคุณชนะ ครับ
เมื่อเป็นประเพณีก็ต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน
ชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะเขามารวมตัวกันนะหั่นกลอยทำกลอย
เรียกว่าเป็นประเพณีที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ร่วมกันสืบสารประเพณีกินกลอยค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะถึงวันงานชาวบ้านจะเข้าป่าไปก่อน
ไปขุดหากลอยค่ะกลอยก็เป็นพืชหัวชนิดหนึ่งคล้ายๆมันแบบนี้แหละ
แต่ว่าเนื้อสัมผัสจะแตกต่างจะมีความกรอบมากกว่าไม่ค่อยจะเห็นกันนะคะ
ทีนี้พอหามาได้แล้วยังไงต่อเอามาปอกเปลือกออกเอามาหั่น
เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วคลุกงานะใส่น้ำตาลโรยด้วยมะพร้าวจากนั้นก็เอาไปนึ่งนะ
ต้องทำให้ดีนะทำไม่ดีโอ้โหกินเข้าไปมันมันคันมันคัน
มันคันนะมันลื่นนะคุณ
คันยันในคอเอามือล้วงเข้าไปในคอแล้วก็เกา

แล้วเขาเตรียมเอาไว้แบบนี้ประมาณหนึ่งตัน

เตรียมไว้เลยหนึ่งตันหรือพันกิโลกรัม
เพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงานที่วัดด่านตะกัวสามัคคีนะคะ
ชาวบ้านก็พร้อมเพลียงใจกันมา
แล้วนอกจากนี้ก็ยังเตรียมตักบาดข้าวสารอาหารแห้งกันด้วย
เนี่ยค่ะทำบุญกันไปแบบนี้โอ้ยชื่นอกชื่นใจ
แล้วก็มีการแจกจ่ายให้กับผู้มาร่วมงาน
อิ่มอกอิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับ
ไม่แน่ใจคงเป็นเมนูที่ทำจากกลอยใช่ไหม

โรยงาโรยมะพร้าวคลุกน้ำตาลหน่อยอร่อยดีทีเดียว
ของดีนะเนี่ย ของดีแล้ว ไม่ใช่แค่ แบบเออมาหากินกลอยกันแบบนี้นี่ชาวบ้านยืนรอเพื่อที่จะร่วมตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งเตรียมกันมาแล้วก็ จะมาร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อนำ หากินยาก โอ้ ครับ
มาถวายวัดมาร่วมบูรณปฏิสังขรกันด้วย
วัดด่านตะกัวสามัคคีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ

ชาวบ้านก็ได้มาร่วมแรงร่วมใจกัน
แล้วก็มีความรักความสมัครสมาธิสามัคคี
สืบต่อประเพณีดีกันต่อไปค่ะ
โอ้โหประเพณีใหญ่นะคะ